สาวแม่ชมมาที่น้องสาวแม่ชมกันบ้างดีกว่านะคะน้องสาวในที่นี้หมายถึงเขามีผู้จัดการคนเดียวกันก็คือคุณหวานเจี๊ยบนะคะ
นั่นก็คือคุณดิวอริสรานั่นเองคุณผู้ชมลูกดิวลูกดิว
คนสวยเนี่ยเขากลับมานะเขาก็ไม่ว่างนะคะเขามีงานต่อเลยเออนะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นการเปิดตัวภาพยนตร์ใหม่เรื่อง Dark World เกมล่าฆ่ารอด บอกเลยว่าสวยสับเหมือนเดิมนะคะ
เพิ่มเติมคือออร่าออร่าอะไรนั่นเหรอจ๊ะ
ออร่าความรักยังไงล่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ ช็อตนี้เลยคุณผู้ชมค่ะเพราะแฟนหนุ่มคนหล่อเซบาสเตียนค่ะ
หอบดอกไม้นะคะเซ็ตใหญ่เลยมาเป็นกำลังใจให้ดิวด้วยล่ะค่ะ
สื่อมวลชนนี่ได้เจอกับดิวครั้งแรกนะก็ถามถึงเรื่องความหวานเลยที่อเมริกา
ถามหน่อยละกันเห็นว่าทริปนี้เนี่ยไปแบบไม่ธรรมดาเลยนะพี่แจ๊คคุณผู้ชมค่ะ
ไปแบบสามเดือนเลยเขาบอกว่าเป็นทริปวัดใจไปเลยว่าความรักครั้งนี้จะรอดหรือว่าจะร่วง
และดิวเนี่ยบอกด้วยนะว่าการไปใช้ชีวิตร่วมกันที่นู่นคุณผู้ชมค่ะ
น่าจะทำให้ตัดสินใจอะไรได้หลายอย่างมากขึ้น
เพราะว่าต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยซึ่งสาวดิวค่ะเคาะแล้วรักครั้งนี้บอกเลยว่ากดไฟเขียว
ปิ้งป่องปิ้งป่องปิ้งป่องไปต่อได้เลยนะคะหายห่วงเขาบอกแบบนั้น
แล้วบอกเลยนะว่าดิวเนี่ยไม่ใช่อะไรดิวไม่ใช่ดิวคนเดิมแล้วนะ
ทำไมเขาบอกว่าหนุ่มเซบาสเตียนคนนี้ทำให้ลูกดิวเนี่ยที่สวยแซ่บร้อนแรงเนี่ยมีมุมมองเรื่องความรักนั้นเปลี่ยนไป
หวานขึ้นละมุนขึ้นอันนะไม่ธรรมดาไปฟังเสียงค่ะ
การที่เรามีผู้ชายที่ดีสักคนหนึ่งที่อาจจะ take care เราดีซื้อของให้เราคือทุกคนมีเงินซื้อได้ไง
แต่ในความ detail ของเขาที่เขาพยายาม detail ให้ดิวหรือเขาทำให้ดิวอะมันคือความพยายามแล้วก็ใจล้วนๆ
เขาก็ดีซักผ้าให้อะไรอย่างเงี้ยนะพี่เขาก็ดีนะน่ารักนะคะ
เราก็เป็นผู้หญิงที่แบบโลกสวยขึ้น
คำว่าโลกสวยขึ้นหมายความว่าเออรักดีๆมันก็มีอยู่วะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจความหมายป่ะไม่ได้แบบฟุ้งฟิ้งนะแต่ว่าเออคนดีๆมันก็มีอยู่จริงบ้างวะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เป็นคนที่คิดอะไรไปไกลขนาดนั้นแล้วอะเพราะว่าเราก็เคยผ่านอะไรมาเยอะอะอะไรที่นานก็ไม่ได้หมายความว่าจะใช่

ขวัญอันนี้เขาแถลงเปิดตัวหนังหรือว่าแถลงจะตั้งโต๊ะแต่งงานอะไรอย่างนี้คะ
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะคุณแต่บอกเลยว่าความรักครั้งนี้แฮปปี้ที่อยู่รอดมาได้เพราะอะไรรู้ไหม
เดือนที่อยู่ด้วยกันที่อเมริกาเขาเมาส์มาว่าฝ่ายชายเนี่ยซักผ้าให้นะจ

เอาอกเอาใจสารพัดคุณผู้ชมค่ะก็ยินดีกับลูกดิวด้วยนะคะคุณผู้ชม
ตอนนี้ดิวก็แฮปปี้กับความรักแต่ว่าเรื่องงานตรงงานแต่งก็ยังไม่มีหรอก
แต่ว่าเพื่อนสนิทเขาคุณแอร์พันธิราบอกเลยว่าสาวดิวนี่นี่เต็มที่มากเลย
ไม่มีคำว่าโป๊ะแน่นอนค่ะ
ช่วยจัดเตรียมนะช่วยฝ่ายชายจัดเตรียมทุกอย่าง
เตรียมเซอร์ไพรส์ทุกอย่างเลยคุณผู้ชมค่ะ
น่ารักจริงเขาบอกว่าเป็นช่วงโมเมนต์สำคัญ
ของพี่สาวคนสนิทคนนี้นะคะ

ครั้งนี้บอกเลยนะคะว่ามีความสุขแฮปปี้มาก
เมื่อกี้เราเห็นตอนช่วงสัมภาษณ์ใช่ไหม

บอกว่าอุ๊ยดิวไปทำอะไรมา

เขาก็เลยมีคนเมาส์ว่าโอ๊ยขยันฉีดเนอะ

พูดถึงดิวหรือแจ๊กกะลีนลืมลืมลืมตัว

ไอเราก็ใจดีไงถามมาให้ถามมาให้ว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวไปฟังดิวหน่อยค่ะทำไมหน้าดูแน่นนะคะ
จริงแล้วดิวจะลองอะไรที่ใช่
พอดิวเจอใช่ปุ๊บดิวก็จะหยุด
จมูกอย่างนี้นึกออกป่ะช่วงหนึ่งก็งวงช้างเราก็งวงช้างบ้าง
งวงช้างหน้าเราไม่รอดเราก็กลับมาเป็นแบบน่ารักของเราเหมือนเดิม
ดิวก็เป็นสายฟิลเลอร์อยู่แล้ว
แล้วดิวก็เป็นมาแบบดิวก็เป็นมาเป็นสิบกว่าปีแล้วอะ
ดังนั้นมันก็มันคือหนึ่งอวัยวะของเรา

สวยหรือยังล่ะคะถ้าสวยแล้วถ้าสวย
แล้วก็โอเค สวยค่ะ สวยเลย

น้องดิวเขาหมายถึงน้องดิว พูดถึงดิวค่ะ

เออนะคะผู้หญิงดูแลตัวเองไม่ผิดคุณผู้ชมค่ะ